บอกว่าคู่ไหนใครหวานกว่านี้

นี่เลยค่ะคู่รักโบอเล็กค่ะ

คือหนุ่มอเล็กเนี่ยไปตามเฝ้าสาวโบก็ไปเดินแบบนี่ไงโบเดินชับนะคะ

คือคลิปนี้เป็นคลิปที่สาวโบเขาได้รับเชิญให้เป็นนางแบบนะคะ
กับแฟชั่นโชว์แบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนี่แหละค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็มีดาราไทยไปหลายท่านก็หัวเราะกันใหญ่โตเลยค่ะ
แล้วอเล็กบินไปด้วยนะคะเลยมีเวลาอยู่ด้วยกันนานหน่อยค่ะคุณผู้ชม

แล้ววันว่างเนี่ยสาวโบเลยชวนหนุ่มอเล็กเนี่ยไปถ่ายรูปคู่น่ารักค่ะ
แต่ถ่ายยังไงไม่ให้เบื่อนะคะสาวโบก็เลยต้องคิดท่าโพสต์แบบรูปคู่
แบบไม่ให้ซ้ำใครแบบใหม่แบบสับค่ะ
เบลล่าเนี่ยค่ะเป็นนางเอกรุ่นพี่ค่ะยังเข้ามาแซวเลยนะคะ
บอกว่าแม่เมื่อไหร่คู่นี้จะแต่งสักที
โบก็เลยขอแซวกลับนะคะบอกว่า

ส่วนวันเกิดหวานใจค่ะของหนุ่มอเล็กเนี่ยเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะ
สาวโบก็ได้ให้แหวนแทนใจค่ะแลกกับที่อเล็กเพิ่งซื้อสร้อยข้อมือให้วันเกิดของโบค่ะ
หวานขนาดนี้สาวโบจะนิยามความรักครั้งนี้ว่าอย่างไร
น่ารักเขาคือความสดใส เติม
เต็มวันที่อับจน มันก็ใช่อยู่แล้วแหละ
แล้วคนก็จะคอมเมนต์ว่าหมั่นไส้มันวะหมั่นไส้มัน

พี่เบลก็แซวเมื่อไหร่พี่เบลจะมี
ว่าแซวน้องน้องจะได้แซวกลับบ้าง
ถ้าไหนตรงใจโอเครับรับดวง
แต่อันไหนไม่ตรงใจว้ายไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่แม่น

คือบางครั้งเนี่ยมีคนแบบเอาดวงของโบอเล็กไปดู
แล้วก็ทายบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่หรอกนะคะ

เห็นด้วยนะคะอะไรที่มันไม่โอเคเราก็อย่าไปฟังเนาะ
ใช่แล้วก็เลือกรับแต่สิ่งดีมา

เขาว่าไว้แบบนี้ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
ยังไม่แต่งนะแต่ว่าเหมือนนะจูงไม้จูงมือแบบนี้

ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง
แต่ความหวานตอนนี้ไม่มีแผ่วเลยจริงนะคะ
รวมถึงความสวยของสาวโบด้วย